เป็นว่า นะ ดูรายการ เราไปก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกันนิดนึง
ไปเที่ยวกันดีกว่า เพื่อที่ จะได้อารมณ์ดีกันหน่อยไป เที่ยวค่ะค่ะ
ผสมผสานเรื่องราวของวัฒนธรรมภาคอีสานเรื่องของผ้าไทยสวย
กับเรื่องของธรรมชาติที่สวยงามเอาไว้อย่างลงตัว
และบอกเลยว่าพิเศษมากเขาเปิดให้ชมเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น
เพราะฉะนั้นนะคะเราไปตลอดเที่ยวกันที่จังหวัดนครราชศรีมากันเลยค่ะ
จังหวัดนครราชศรีมาถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม
และวันนี้เราจะพาไปสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติอันสมบูรณ์
พร้อมเรียนรู้มนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรมอีสานแบบดั้งเดิม
แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตาตื่นใจไปกับ ห้า จุดท่องเที่ยวยอดนิยมบนพื้นที่กว่า หกร้อย ไร่
แซ่บนัวหัวม่วนอีสานโอชา
ไปเริ่มต้นสัมผัสลมหนาวในจุดแรก
พร้อมชมความสดใสของสีชมพูสดจากทุ่งดอกคอสมอส
บานสะพรั่งกว่าห้าสิบไร่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
บอกได้คำเดียวว่ามาถึงที่นี่แล้ว
ใครไม่มาถ่ายรูปกับดอกคอสมอสสวยแบบนี้ถือว่าพลาด
ว้าว
ซึ่งในทุ่งดอกคอสมอสนี้มีผลงานศิลปะแบบจัดวางเฉพาะที่
โดยศิลปินอย่างคุณพินนารีสันพิทักษ์
ได้ทำขึ้นร่วมกับทีมงานของจิมทอมสันฟาร์ม
โดยใช้ลักษณะของผู้หญิงมาสื่อในเรื่องของโรคมะเร็งเต้านม
คุณผู้ชมลองสังเกตซุ้มพืชผักทรงสถูปที่ประดับไปด้วยน้ำเต้าบวบพวงชมพูนี้กันให้ดี
เขาตั้งใจประดิษฐ์ขึ้นมาให้คล้ายกับหน้าอกของผู้หญิง
และผลของพืชผักเหล่านี้ก็บ่งบอกถึงโรคมะเร็งนั่นเองล่ะครับ
และในจุดนี้ยังมีสวนผักผลไม้หลากสีสันที่สะท้อนวัฒนธรรมการกินของชาวอีสาน
ที่นิยมปลูกพืชผักรวมถึงดอกไม้และไม้เลื้อยต่าง
ที่ไม่ใช่เพื่อการประดับเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
แต่ยังนำมารับประทานให้อิ่มท้องได้อีกด้วย
ก็มาถ่ายภาพเซลฟี่ที่จุดนี้ไปอวดโฉมลงในโลกโซเชียล
ก็อินเทนไม่เหมือนใคร

เขาก็มีรถรางที่ตกแต่งเป็นลวดลายต่างคอยให้บริการ
นั่งชมวิวสวยของทางไร่
พร้อมไกด์นำเที่ยวประจำรถที่คอยแนะนำจุดต่างของฟาร์มแบบนี้
ความสวยงามของดอกไม้ยังไม่หมดเท่านี้นะ

ลานสะพรั่งวัฒนธรรมการกินถิ่นอีสาน
กับลานทุ่งดอกไม้นานาพันธ์หลากสีสัน
ที่บานสะพรั่งสุดลูกหูลูกตาแบบนี้
สำหรับจุดนี้ทางจิมทอมสัน
สอดแทรกวัฒนธรรมการกินถิ่นอีสานเข้าไป
ผสมผสานได้อย่างลงตัว
รูปแบบของลานและสวนปฏิมากรรมสุดสร้างสรรค์

เขาไม่ได้สร้างมาตั้งโชว์เฉยนะครับคุณผู้ชม
นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมและร่วมสนุกไปด้วยกัน

ใครจะไปคิดว่าครกสากที่เราเห็นในร้านส้มตำเนี่ย

ให้น้องหนูได้เล่นกันอย่างนี้ด้วย
หรือใครจะนั่งชมวิวชิวรับลมเย็นที่ลานปูเสือ
แถมยังมีฟักทองหลากหลายสายพันธุ์ให้ชมอีกด้วยล่ะครับ
หรือใครจะขึ้นไปชมวิวมุมสูงแบบ สามร้อยหก
สิบองศาบนสวนหายปลาร้า
ที่มองเห็นไปทั่วทั้งลานแบบนี้ก็ได้เด้อจ้ะ

ที่นี่เนี่ยเขาเปิดให้ชมเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ
และในปีนี้เขาก็เปิดให้บริการแล้ว
ตั้งแต่วันเสาร์ที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
เปิดยาวกันไปถึงวันอาทิตย์ที่หกมกราคมปีหน้านู่นเลยล่ะครับ
หากปีใหม่นี้ใครยังไม่มีที่เที่ยวที่พักผ่อนก็สามารถมาเที่ยวที่นี่กันได้เลยนะครับ
ความสวยงามและความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นี่แค่เริ่มต้นนะ
และแน่นอนว่าตลอดข่าวของเราก็ไม่พลาดที่จะเก็บความแซ่บความม่วนนี้มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน